สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
หลังจากที่น้องเตยหัทยาบำรุงศุกร์นะครับ
วอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยได้นำเสื้อออกมาประมูล
ล่าสุดก็ได้มีการส่งมอบเสื้อแล้วก็เงินกันแล้วครับ
หัทยาบำรุงสุขผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
นำชุดแข่งมามอบให้กับนายธนิษฐพงศ์วิสานอุดมศักดิ์
สิตปริญญาเอกมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นสาขาหลักสูตรและการสอน
ที่ชนะการประมูลผ่านการแพร่ภาพสดทางเฟซบุ๊คแฟนเพจของหัทยา
ด้วยยอดประมูล ห้าหมื่น บาท เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับจุไรรัตน์ผลเลขา
อดีตนักวอเล็กบอลเยาวชนทีมชาติไทยชุดยูสิบแปดที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ต้องผ่าตัดไปแล้ว สาม ครั้งนะครับ และก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่า หกแสน บาท
โดยอาการล่าสุดของจุรายรัฐนะครับยังคงต้องทำคีโมหรือว่าเคมีบำบัด
เพื่อทำลายหรือหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง
ซึ่งวันนี้แพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาได้แล้ว
โดยมีคุณแม่ไปรับและพาไปหาห้องเช่าอยู่ชั่วคราวครับ